จากจังหวัดสุพรรณบุรีพาไปที่กาญจนบุรีค่ะ
ไปเยี่ยมครูชนละทีทานทองนะคะ
ครูเพลงเทวดาแล้วก็ศิลปินแห่งชาติ
ต้องบอกว่าหลังจากที่ผ่านพ้นมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ค่ะ

ครูชนละทีก็กลับมาอยู่กับครูปุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ

ตอนนี้ครูชนละทีวัย แปดสิบห้า ปีนะคะแข็งแรงมาก
แล้วมีครูปุ้มเนี่ยค่ะคอยดูแลไม่ห่างค่ะ
บ้านหลังนี้ครูปุ้มบอกว่าอยู่มานานมากแล้วนะคะ
แล้วก็ดีใจมากที่ครูชนละทีหวนคืนมาสู่รังรักแห่งนี้ค่ะ
โดยการครูชนละทีตอนนี้นะคะที่ป่วยด้วยโรคผิวหนังเรื้อรัง

แล้วก็กลับมาจับปากกาแต่งเพลงให้ลูกหลาน
ลูกทุ่งได้ร้องกันอีกแล้วล่ะค่ะ
ดูแลสุขภาพอยู่ตลอด ตอนนี้กลับมาบ้านแล้ว กลับมาบ้านเดิม กลับมาบ้านที่ผมต้องอยู่ ต้องใช้ชีวิตอยู่นี่ตลอดไป ก็งานผมก็ยังล้นมือเหมือนเดิม เด็กๆก็จะมาเอาเพลงกันตลอด ค่ะ ค่ะ อืม เฮ้ยสดใสแข็งแรงหายแล้วล่ะ ใช่นะคะ อ่าทางด้านครูปุ้มเองนะคะ
ก็ได้นำเรื่องราวชีวิตรักที่เคยขืนข่มค่ะขมขื่นเออนะคะ
ถ่ายทอดเป็นพ็อกเก็ตบุ๊คค่ะ ชื่อว่าชีวิตรักเทวดาเพลงจากผู้หญิงคนแรก
ถึงผู้หญิงคนสุดท้ายค่ะพร้อมกับประกาศเป็นหัวหน้าชมรม
เมียหลวงตัวจริงตอนนี้นะคะมี เอฟ ซี โทรมาขอปรึกษา
โทรมาขอคำปรึกษามากมายค่ะโดยทั้งครูชนละทีและครูปุ้ม
ก็ฝากขอบคุณแฟนไทยรัฐทีวีที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะกลับมารอบนี้มันเหมือนหวานกว่าเดิมไหมคะ?
ยิ่งกว่าเดิม พี่จะไปไหนได้ไม่นาน
เพราะว่าไปแล้วครูจะต้องโทรตามตลอด
ชีวิตรักเทวดาเพลงตั้งแต่ผู้หญิงคนแรกจนถึงผู้หญิงคนสุดท้ายของครูชลธี
ในเนี้ยคือมีหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวที่หลาย ๆ คน
ยังไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้แล้วก็ เอฟ ซี เยอะมาก
คือพี่ตัวเองต้องคอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือกับผู้หญิงหลายๆคน
ที่เจอปัญหา สามีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยค่ะ
แฟนไป ทั่ว ประเทศ ทั่วประเทศแล้วผมผมเป็นตัวจริงแล้ว ของของไทยรัฐเนี่ยตั้งแต่ได้ไหนมาแล้วพอเคยชื่อแต่แล้วต้องมีชลธี อะไรอย่างเงี้ยครับ แฟนประจำเลยค่ะดูดูคุณดูประจำ ค่ะค่ะ
ปุ้มก็ดูเราอยู่สดใช่ นะคะดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ใครสนใจก็โทรไปหาครูปุ้มได้เลยนะคะนี่นะคะ
เมื่อกี้แอบอ่านไปหลายหน้าแล้วเหมือนกัน
ความรักที่แบบว่าสนุกสนานเหมือนกันนะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ